อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องของเหตุทะเลาะวิวาสกันของวินมอเตอร์ไซค์ที่เราตามต่อเนื่องมาในย่านอุดมสุขเนี่ยนะคะ
ล่าสุดผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทะเลาะวิวาสเนี่ยมาเข้ามอบตัวกับตำรวจนครอ่
ตำรวจนครบาลบางนาเพิ่มอีก แปด คน แต่ว่าปฏิเสธว่าเป็นผู้ที่ร่วมก่อเหตุ
ส่วนตัวหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์ที่รับจ้างเนี่ยนะคะทางตำรวจบอกว่ายังไม่ได้มีการติดต่อ
ขอเข้ามอบตัวแต่อย่างใดตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวมา
แล้วก็ตามจับคนที่ยังหลบหนีอยู่ด้วยค่ะหลังจากที่ฝ่ายสืบสวนตำรวจนครบาลบางนาและตำรวจนครบาลห้า
ติดตามจับกลุ่มผู้ที่ร่วมก่อเหตุทะเลาะวิวาสระหว่างกลุ่มวินรถจักรยานยนต์
ย่านซอยอุดมศุกร์เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยจับผู้ต้องหาได้แล้ว หก คน
ส่วนนายวัญชัยมงคลเข็มและนายประมุกวิเชียนดีหลกกุลซึ่งเป็นหัวหน้าวินรถจักรยานยนต์
ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการติดต่อใดๆจากนายประมุขซึ่งไม่จำเป็นต้องรอให้ผู้ต้องหามาติดต่อขอเข้ามอบต
ตัว ถ้าพบตัวตำรวจจับได้ทันทีนะคะ ส่วนกรณีที่มีรายงานว่านายประมุขเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบเส้นทางการเงินรวมทั้งหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิสูจน์ทราบว่าเป็นผู้มีอิทธิพลจริงหรือไม่ค่ะ รวมถึงกรณีที่มีผู้ให้ปากคำว่า
กลุ่มวินนายประมุกนี่มีการเตรียมตัวเพื่อก่อเหตุมาก่อน
ก็จะต้องสืบสวนในรายละเอียดเพื่อจะแจ้งข้อหาเพิ่มด้วย
นอกจากนี้นะคะยังมีการดำเนินคดีกับผู้ร่วมก่อเหตุอีกแปดคน
ซึ่งเป็นวินรถจักรยานยนต์หน้าธนาคารที่มามอบตัวทุกคนมีภาพปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ทางพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาฐานร่วมกันมั่วสุมตั้งแต่สิบคนขึ้นไป
ใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย
หรือกระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมือง
และก็อยู่ระหว่างการพิจารณาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในแต่ละบุคคลนะคะ
เพราะว่ามีพฤติการที่ต่างกัน เบื้องต้นผู้ต้องหาทุกคนยังคงให้การปฏิเสธ
ซึ่งตำรวจจะยังไม่นำตัวส่งฟ้อง โดยทำการผัดฟ้องฝากขังไปก่อนนะคะ
ส่วนนายปิยะพวงเกษรผู้ต้องหาชุดแรกที่ถูกส่งตัวไปขออำนาจศาลจังหวัดพระโขนงฝากขังตั้งแต่เมื่อวานนี้
ตำรวจขออายัดตัวกลับมาแล้วค่ะเพื่อมาสอบสวนเพิ่มเติม
และจะขยายผลถึงผู้ร่วมก่อเหตุต่อไป โดยในวันนี้ฝ่ายสืบสวนสนบางนาแบ่งงานกันลงพื้นที่ หก ชุดค่ะ
กระจายไปสืบสวนข้อมูลตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดเพิ่มตามเส้นทางต่าง
พิสูจน์ทราบตัวบุคคลและตรวจค้นบ้านเป้าหมายที่ต้องสงสัยว่าน่าจะมีพยานหลักฐานเกี่ยวข้องกับคดีนี้
โดยหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวมาสอบสวนคือในคาม
อันนี้เป็นวินรถจักรยานยนต์กลุ่มวินอุดมสุขหนึ่ง
ต้องสงสัยว่ามีส่วนร่วมก่อเหตุ และเชื่อว่ามีส่วนรู้เห็นด้วยว่าใครเป็นผู้วางแผนนะคะ
ในการจัดเตรียมอาวุธไปใช้ก่อเหตุ ก่อนจะนำผลการลงพื้นที่ครั้งนี้มารายงานในที่ประชุม
และก็จะต้องวางแผนการปฏิบัติในขั้นตอนต่อไปค่ะ คดีนี้นี่คือต้องรวบรวมค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึง
เพราะว่าผู้ก่อเหตุผู้ที่ร่วมอยู่ในการก่อเหตุครั้งนี้เนี่ยจำนวนมาก นะคะ ใช่
ตีกันเนี่ยสิบ ยี่สิบ สามสิบคนได้นะ อ่าแต่ว่าภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
ก็ค่อนข้างชัดเหมือนกัน แล้วก็มีคลิปวิดีโอจากคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ก็มีการโพสต์กันเยอะแยะนะคะนั่นก็เป็นหลักฐานที่ตำรวจเก็บรวบรวมเหมือนกัน